มาดูอีกเรื่องกันหน่อยค่ะเป็นการตายเหมือนจะปริศนา
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเสียชีวิตเองหรือเป็นการฆาตกรรม
เป็นนุ่มชาวมหาสารคามนะคะสภาพเนี่ยมีมีดปักอยู่ที่อก
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านทีนี้ตำรวจบอกว่า
คือผู้ตายเนี่ยพฤติกรรมคือเป็นคนดื่มเหล้าหนักแล้วก็เมาหนัก
ไม่รู้ว่าสะดุดล้มจนมีดแทงตัวเองหรือถูกฆาตกรรม
แต่เดี๋ยวเรามีข้อมูลให้คุณผู้ชมไล่ตามไปพร้อมกัน
แล้วลองคิดไปพร้อมกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
ตำรวจสภเมืองมหาสารคามได้รับแจ้งมานะคะว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิต
หน้าบ้านเลขที่สองศูนย์หกในตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ก็รีบไปที่เกิดเหตุพร้อมกับกู้ภัยนะคะ
พบศพของนายพันชัยนามบุรีวัยห้าสิบสามปี
สภาพคือถูกมีดแทงเข้าหน้าอกแถวลิ้นปี่นอนจมกองเลือดอยู่นอกบ้าน
ระเบียงหน้าบ้านก็มีรอยหยดเลือดคล้ายคนตายเดินวนไปวนมา
เหมือนจะพยายามเข้าบ้านแต่เข้าไม่ได้
ไปสอบถามคนที่พบศพคนแรกคือหลานชายของผู้ตายนะคะ

เขาเล่าบอกว่าเขาได้ยินเสียงลุงร้องดังมาก
โอ๊ย ก็เลยรีบเปิดไฟแล้ววิ่งออกมาดู
เห็นลุงนอนหายใจรวยรินอยู่ก็เลยรีบโทรแจ้งหนึ่งหกหก
แต่สุดท้ายลุงเขาก็เสียชีวิตนะคะ
เราไปคุยกับนางสาวทัศนีนามบุรีภรรยาของผู้ตายค่ะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นค่ำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เธอบอกสามีเมามาก แล้วก็อาละวาดด้วยเพราะว่าดื่มเหล้าตั้งแต่เช้า เธอก็เลยโอ้ยมาอยู่บ้านดีกว่า สามีทั้งเมาทั้งอาละวาดเลยหนีไปอยู่บ้านเพื่อน

บอกสามีโดนแทงนอนจมกองเลือดอยู่
ก็รีบกลับมาดูก็เห็นว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
บอกว่าปกติสามีเป็นคนชอบดื่มเหล้าแต่ไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยมีศัตรู
จะมีก็แค่หึงหวงคอยระแวงว่าเธอจะไปคุยกับใครจะไปกับผู้ชายอื่นหรือเปล่าแค่นั้น
และอีกอย่างหนึ่งพฤติกรรมของสามีก็คือเวลาเมาอะชอบเดินถือมีดไปมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับวันนี้คุณภูริพัฒน์
หลังสาราประชาคมหมู่บ้านบ้านหม้ออำเภอเมืองนะฮะ
น่าแปลกใจคือไม่มีคนได้ยินเสียง
ว่าพบเห็นเหตุการณ์แม้แต่คนเดียวนะฮะ

พิสูจน์หลักฐานวันนี้ก็มาลงพื้นที่

ที่บ้านของผู้ตายก็ปิดเงียบไม่มีใครอยู่นะฮะ
รวมไปถึงหลานที่เจอศพคนแรกก็ไม่อยู่นะครับ หน้าบ้านก็ยังมีพวกคราบเลือดอยู่นะครับ
ชุดสืบสวน ของสพมมหาสรคาม ได้นำตัวหลานชายวัยสิบหกปีของผู้ตายที่เจอศพคนแรกเนี่ย
มาสอบถามข้อมูลอีกครั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้ต้องสงสัย
ว่าก่อนที่จะเจอศพมีใครเข้ามาในพื้นที่ในบ้านหรือเปล่า
หลานชายบอกนะครับที่คุยกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยตอนนั้นก็นอนคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงของลุงร้องเสียงดังโอ๊ยเสียงดังมาก
ก็เปิดไฟลุกออกมาเปิดประตูดู ก็เห็นลุงเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้านแล้ว
ก็รีบโทรเรียกกู้ชีพให้มาช่วยนะตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าลุงเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ
มาถึงกู้ชีพก็มาช่วยก็ลุงก็เสียชีวิตแล้วนะฮะ
ซึ่งหลานยืนยันว่าไม่เจอใครเลยนะฮะแม้แต่คนเดียวนะครับ
มีแต่ลุงที่นอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้านเท่านั้น
แล้วนายก็จะเร่งพวกเราไง เมื่อกี้
ได้ยินเสียงคนร้องไงคนร้องขึ้นแรงอะ พ่อผมว่าเสียงอะไร ผมก็เลยเปิดไฟ

คอครับ แล้วก็เห็นลุงนอนคว่ำหน้าครับออกมาก็เห็นแต่ลุงนอน นอนแล้วครับไม่เห็นใครเลย ก่อนหน้าเนี่ยเขาไปกินที่ไหนมาก่อนไหมว่ากินที่นี่ที่เดียว กิน
ใช่ไหมครับลุงเขาว่าไปกินอยู่บ้านเขาเขาอยู่บ้านติ้วครับเขาไปกินอยู่บ้านเขา
ก็มีคนที่ตำรวจได้นำไปสอบถามข้อมูลแล้วคือภรรยาของผู้ตายนะฮะ
เราก็พยายามที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแต่วันนี้ก็ยังติดต่อภรรยาผู้ตายไม่ได้นะครับ
ชาวบ้านในบ้านหม้อให้ข้อมูลว่าผู้ตายกับภรรยาเขาก็มีปากเสียงกัน

เนื่องจากฝ่ายหญิงเองเนี่ยก็ไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งผู้ตาย
ก็แม้จะกินเหล้าแต่ก็จะหาเงินมาดูแลครอบครัวนะครับ
มีข้อมูลจากการสืบสวนบอกว่ามีพยานคนหนึ่งบอกว่าเห็นกลุ่มเด็กวัยรุ่น
คนด้วยกันนะครับมีที่ชื่อในวินในตุ๋ยในนบในกอล์ฟ
นั่งกินเหล้าอยู่ที่สารากลางบ้านห่างจากบ้านผู้ตายสามสิบเมตร
ก็ดื่มกันตั้งแต่ช่วงสองทุ่มหลังจากผู้ตายถูกแทง
วัยรุ่นพวกนี้ไม่มีใครเจอเลยนะครับตำรวจตามมาสอบถามได้สามคนนะฮะ
ลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อคืนนี้นะฮะที่ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลนะฮะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางชาวบ้านนะครับเป็นรายงานข่าวนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ทีนี้คนที่ยังตามไม่เจอเนี่ยคือหนึ่งในสี่ที่นั่งดื่มเหล้าอยู่แถวบ้านผู้ตาย
เมื่อคืนนี้เนี่ยชื่อว่าในกอล์ฟในกอล์ฟเนี่ยความจริงคนที่ให้ข้อมูล
แล้วก็เป็นรายงานออกมากับชุดสืบสวนเนี่ยบอกว่าความจริงก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านผู้ตายด้วยนี่แหละ
เป็นรอปภอยู่กรุงเทพนะ อ่าคือพอเกิดเหตุแล้วก็หายไปแต่ก็มีคนอ้างว่าในกอล์ฟเนี่ย
เขาเป็นรอปภอยู่กรุงเทพไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วแต่พยานก็บอกว่าก็ยังเห็นอยู่นะ
มันก็เลยยังขัดแย้งกันอยู่ ข้อมูลตรงนี้นะครับน้องชายผู้ตายก็ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับอืม
บอกเมื่อวานช่วงค่ำไปหาพี่ชายที่บ้านจะถามเรื่องไปทำงานรับจ้างด้วยกัน
ก็เจอวัยรุ่นสามสี่คนนั่งกินเหล้าอยู่หน้าหมู่บ้าน หนึ่งในนั้นก็มีนายกอล์ฟด้วยเขายืนยัน
แล้วในกอล์ฟเป็นคนไปเคาะเรียกพี่ชายเขาแต่พี่ชายไม่ออกมาก็เลยขับรถกลับบ้าน
ที่อีกชั่วโมงนึงเนี่ยจะมีโทรศัพท์มาแจ้งว่าพี่ถูกแทงตายนะครับ
ถ้าจะถามว่าสงสัยใครที่สุดนะฮะ น้องชายของผู้ตายบอกว่าก็สงสัยคนที่หายตัวไปนี่แหละ หมู่บ้านนี่ตอนที่ตอนแรงๆน่ะ เขาขับรถไปหาอ้ายเขาอยู่บ้าน ตอนจักโมงครับ ผมไปครับ ขับไป ประมาณ
ล่ะไปเอิ้นพอประตูสามเตียเอิ้นเอิ้นแซงพี่แซงพี่แซงตั้งนี้ก็ไป
พี่ชายผมเดียวเมียหันอยู่หันเป็นบ้านหลังนั้นทั้งสามคน

เขาว่าก็ไม่เห็นงานอยู่กรุงเทพไม่เห็นงานเป็นหยอก บ่เฮ็ดเป็นนั่นแหละครับอยู่หลังนี่เลยเหรอครับ อยู่หลังน้ำกันเลยครับ อยู่มาโดนแล้วครับ ผมบ่ใครถามเพิ่น อยู่หลัง อยู่มาโดนแล้วครับ
ว่าเป็นพี่น้องกันอีหลีบ่นะครับผมว่าผมถามยังไงว่า
แต่ว่าเห็นแต่คนที่ว่าให้บ้านนั่นแหละยางออกมา
อยู่หลังนั้นกันเลยครับอยู่ข้างนี้เลยอยู่มะดวนเลยครับ

ผ่านมาทางเลิงกูย่างพามากูรออยู่โดมเด้อสี่แยกมันเจียวกลางบ้านแล้วแกก็ย่างข้ามไปแล้วไป
พักก็มีมอไซค์พี่เอกอย่างขี่เข้ามา
สองคนเป็นวัยรุ่นประมาณสิบแปด

สิบกว่านี่แหละสองคนมาผู้หนึ่งใส่หมวกกันน็อกผู้หนึ่งมาใส่
แล้ววันนี้ก็โทรหากันบอกว่าอยู่ใส่เจ้าอยู่เมืองใดเนี่ย

เพิ่นก็เลยย่างออกมาให้กันเห็นหรอก
คนที่ว่าขี่มอไซค์น่ะวนกลับไปแล้วก็เอาอีกคนนึงไปลงใส่หนูก็ไม่รู้
แล้วบัดนี้ก็กลับมาคนเดียวก็มาหาว่าคนนี้ไป
เพราะว่าหนูไม่รู้จักว่าคนตีกันหรือว่าทางคุณตายสิล่ะ
บัดนี้ก็เลยก็นึกว่าสงสัยยังหรอกบัดนี้สักพัก
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเห็นผู้ต้องสงสัยที่สะพายกระเป๋าเป้สวมแมสสวมหมวกแก๊ปสวมเสื้อแขนยาว
เดินมาเนี่ยแล้วเขาก็ได้ยินเสียงผู้ต้องสงสัยคุยโทรศัพท์บอกว่าให้มารับหน่อย
ลักษณะเนี่ยจับสำเนียงแล้วคิดว่าคือในกอล์ฟแล้วก็มีเพื่อนขี่จักรยานยนต์
สี่ทุ่มสิบเอ็ดนาทีผู้ชายคนนี้ก็เดินผ่านหน้ากล้องวงจรปิดจริงจริง
แต่ที่มันน่าตกใจคือเขาบอกว่าหลังจากนั้นพอเขาเห็นผู้ชายคนนี้ไปแล้วอะ
คล้อยหลังสิบนาทีเห็นนายพันชัยผู้ตาย เดินตามในนายผู้ต้องสงสัยคนนี้มา
เขาบอกเขามั่นใจว่าเขาเห็นว่าคือนายพันชัยแน่คิดว่าสงสัยพันชัยคงยังไม่รู้ว่าตัวเองตายหรือเปล่า
เพราะว่าเสื้อผ้าที่เห็นผู้ตายสวมใส่ตอนเดินตามมาเนี่ยก็คือชุดเดียวกันกับที่ผู้ตายใส่ที่โดนแทงตายอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ ครับ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะคะแต่เบื้องต้นค่ะตอนนี้ก็คือตำรวจเนี่ยน่าจะต้องการตัวในกอล์ฟมากที่สุดแหละ
รายงานลึกเนี่ยบอกว่าในกอล์ฟเองความจริงก็กินอยู่ที่บ้านของผู้ตายเขานี่แหละ

แต่ว่ายังมีคนปิดบังอยู่อะไรอยู่รอการสืบสวนกันแล้วกันนะครับ
แต่พยานสามคนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่กับในกอล์ฟเมื่อคืนนี้นะฮะตอนค่ำๆเนี่ยทีแรกกลับปฏิเสธบอกอ๋อกอล์ฟไม่ได้นั่งอยู่ด้วย
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยยอมรับแล้วว่าในกอล์ฟเนี่ยอยู่ด้วยจะปิดบังทำไมนะฮะ
ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับในกอล์ฟข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ศพของผู้ตายตอนนี้ญาติยังรอรับศพอยู่นะฮะก็เตรียมสถานที่ที่บ้านเอาไว้นะครับที่จะบำเพ็ญกุศลศพกันนะฮะ